ใครที่กำลังรอเรื่องตัวเลขอยู่

แต่แมววัดตัวนี้เป็นลูกครึ่งด้วยนะจ๊ะ

เป็นแมวพันธุ์ผสมไทยออสเตรเลียค่ะ

ก็แหมถ้าเกิดน้องเขานอนตามลานวัดนี้จะเป็นข่าวเหรอคะคุณขวัญ

ต้องมานอนบนแผงลอตเตอรี่นี่แหละ
แล้วก็ดูว่ามันทับเลขไหนทับตัวไหนบ้าง

ก็ดิฉันว่านะถ้าเกิดเขาชื่อขอดเนี่ยตอนนี้โฟกัสไปที่หางแล้วล่ะค่ะ
ก็เข้ากับคนง่ายพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยรักเลยค่ะ
แล้วคนก็มาซื้อลอตเตอรี่แหละเวลาที่เจ้าขอดมานอนทับเนี่ย
เพราะเอาจริงนะเจ้าขอดเนี่ย
เขาบอกว่าพ่อค้าลอตเตอรี่เคยถูกรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ตอนที่มันมานอนนอนทับแบบนี้ใช่เพราะฉะนั้น เวลาที่ใครมาวัดนี้เจอเจ้าขอด
อ้าวก็ต้องขอดูเลยค่ะรอบนี้เนี่ยหางมันอยู่บนเลข

สามสี่ นี่แต่มันก็ใกล้สามสองสองสามด้วยนะ อะได้มีสามสามใช่ไหม
นิดนึงสามสี่สามห้าสามหก ใช่แต่คนขายนะ โอ้เยอะเกิน
ถ้าเกิดถามคนขายคนขายบอกว่าชอบชอบเลข
ห้าศูนย์ อาจจะ เชื่อจะเชื่อใครเชื่อคนขายหรือเชื่อเจ้าของ อ๋อเห รอ
แล้วพี่คนขายห้าศูนย์มาตรงไหนอะไม่เห็นหางจะโดน
ส่วนตัว ไอ้วันที่อื่นเนี่ยไม่รู้มันนอนตรงไหนนะ ชอบส่วนตัว
แต่พอใกล้ลอตเตอรี่จะออกเนี่ยมันจะมานอนตรงนี้

เขาบอกว่างูจงอางบุกขึ้นหิ้งพระ
คุณตีเป็นเลขอะไรอะเนี่ยไปที่หิ้งพระเขาบอกชูคอ
ยาวชาวบ้านแห่กันมาดูไม่ได้ช่วยมาจับนะแต่แห่มาดูนะคะ อะลองดูค่ะไปดูภาพกันหน่อยแล้วกัน เออ

ใช่ แล้วคือดูดิเอาดูอีกทีนะ

ดูมันชูคอนะเลื้อยขึ้นไปแล้วเลื้อยขึ้นไปแล้ว

เลยนี่แหละค่ะเขาบอกเป็นงูจงอางตัวใหญ่
เลื้อยมาที่บ้านหลังหลังนี้นะคะ
แล้วขึ้นไปบนหิ้งพระมีของตกลงมาเหมือนกรอบรูป
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าใช่รูปพระหรือเปล่านะคะ
ชูคอโฉบไปมาปรากฏคนแถวนั้นค่ะชาวบ้าน
พอรู้ข่าวไม่ได้เรียกให้เจ้าหน้าที่มาจับนะมาช่วยกันดูงู
แล้วสุดท้ายนะงูมันเลื้อยไปอยู่ในกล่องกระดาษ

ทางด้านเจ้าของบ้านในอ๋อนี่ไงเออไปเลยเลื้อยลงไปเองเหรอเออ

เออมาบอกเจ้าของบ้านก่อนหน่อยคุณประชิดกับนางโสภานะคะ
เขาบอกแบบนี้แหละค่ะเนี่ยคือนั่งดูโทรทัศน์นั่งกันอยู่ห้าคน

ตอนนั้นเขาดูทีวีกันอยู่เขาไม่เห็นไง
หันกลับไปอีกทีอ้าวขึ้นไปอยู่ใต้หิ้งพระแม่เศรษฐี
กรอบรูปพระแม่เศรษฐีตกลงมา
แล้วมันก็ชูคอคู่อยู่แบบนั้น
ก่อนจะลงไปอยู่ในกล่องกระดาษแต่โดยดีค่ะ
แล้วเขาเชื่อว่าเป็นงูจงอางเจ้าที่มาให้โชคลาภ

เท่าไหร่คะ สามเมตรค่ะ น้ำหนัก ห้า กิโลกรัมค่ะ
แล้วบ้านเลขที่ พลาดไม่ได้

อยู่ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาพรนครศรีธรรม
เลขเดียวกับน้องแมวเมื่อกี้ป่ะ จริงป่ะ
เมตรหนักห้าโลบ้านเลขที่หนึ่งสาม
เอาสิ นี่เชอรี่เชอรี่ไม่ชอบงู
แล้วถ้าเกิดว่าเชอรี่ฝันว่ามีงูมารัดล่ะคะ
อันนั้นแฮปปี้เลยชอบเลยนะฮะคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูหน่อยอานิสงฆ์พระใหม่พระเพิ่งบวชแบบนี้
ชาวบ้านเชื่อเหลือเกินอุ้ย
ขอพรจากพระโชคดีที่สุดจะเป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะ
โหใครเตรียมมาเนี่ย
คืออะไร หกหก

เดียวกันเลขเดียวกัน เอาลนเดี๋ยว
บ้านนี้ไม่หมกมุ่นนะครับไม่หมกมุ่น
ค่ะอีกตัวค่ะพี่เอ้ยค่ะ หกสี่สี่
คุณผู้ชมไหนใครบอกว่าขอพรพระใหม่
ขอให้หยิบเลขต่างหากนี่คืองานบวชพระใหม่ค่ะ
ญาติโยมมาร่วมงานกันเยอะเลยแห่นาคเสร็จแล้ว
เรียบร้อยโยนเหรียญโปรยทานหน้ากำลังจะเข้าโบสถ์ใช่ไหม
หลังจากเสร็จพิธีส่งอะไรพระใหม่ก็ต้องกำลังเข้าโบสถ์ไป
แล้วก็จะออกมาจากโบสถ์อีกให้ญาติโยมทำบุญถวายปัจจัย
เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่งานนี้หลวงพี่
อยู่ตรงนั้นเลยหลวงพี่สต๊อปและยืนอยู่หน้าโบสถ์

ญาติโยมมาร่วมงานจะได้อุ่นใจกันไปทั่วหน้านะฮะ
เขาบอกว่าเชื่อกันว่าพระบวชใหม่เนี่ยจะให้เลขแม่นเลย
หลวงพี่ก็ยังไงดีล่ะเพิ่งบวชด้วยยังไงดี
ไม่ขัดศรัทธาแล้วกันค่ะล้วงไปในตะกร้าแหม
ญาติโยมก็เนอะเตรียมมาไว้เรียบร้อยสดิบดีเลย
หลวงพี่หยิบมาสามครั้งนะเลขที่ได้ก็คือ
หกสี่สี่ ญาติโยมฮือฮากันชุดใหญ่เลย

นุโมทนาบุญพระบวชใหม่สาธุ
ปกติชาวเน็ตชอบแซวกันใช่ไหมสาธุเก้าเก้า
แต่มาคราวนี้เขาบอกสาธุหก๔

บางคนบอกว่าต้องขอในโบสถ์สิเนี่ยมาขอหน้าโบสถ์
ถ้าหลวงพี่เข้าไปในโบสถ์ความแม่นอาจจะมากกว่านี้ก็ได้

นับเงินที่ญาติโยมทำบุญให้หลวงพี่
เงินในย่ามหลวงพี่มีเท่าไหร่เลขท้ายรวบยอดมา

แต่นี่ดียังไม่มีคนนับมาดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะนี่ได้จดไปหลายตัวเลขหรือยังคะ
ค่อยสะสมไปนะคะคุณผู้ชม